ช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงวันนี้มาเริ่มที่เหตุการณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อน
คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่มีการสนที่กำลังกันหลายฝ่ายครับ
บุกเข้าไปตรวจค้นบ้านพักรวมทั้งห้องทำงานของ
นายกเทศมนตรีเทศบาลแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่
ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายเพราะว่า
ชาวบ้านมีการร้องเรียนมาก่อนหน้านี้ว่าบุคคลท่านนี้
ผัวพันกับเรื่องของผู้มีอิทธิพล
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับซุ้มมือปืนทางภาคเหนือด้วยครับ
ทหารส่วนที่กำลังกันกับตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจค้น
บ้านของนายจุลาสังเรืองครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่มริมจังหวัดเชียงใหม่
ตามคำสั่งของกองทัพภาคที่สาม
หลังประชาชนมีการไปแจ้งเบาะแสนะครับ
บอกว่าเจ้าของบ้านเป็นนักการเมืองท้อนถิ่นชื่อดังครับ
มีพฤติกรรมเชื่อมโยงกับซุ้มมือปืนทางภาคเหนือ
แล้วก็ลักลอบสะสมอาวุธปืนผิดกฎหมายเอาไว้ในบ้านจำนวนมาก

พบเพียงภรรยาและก็คนในบ้านเท่านั้น
จากการตรวจค้นบ้านสี่หลังบนเนื้อที่เกือบสองไร่
พบกล้องวงจรปิดติดรอบบ้านรถยนต์ห้าคัน
รวมทั้งไปพบปืนลูกซองยาวนะครับห้านัดหนึ่งกระบอก
พร้อมกระสุนเจ็ดนัดแล้วก็ปืนลูกซองหนึ่งกระบอก
โดยมีเอกสารการครอบครองอย่างถูกต้อง
แต่ว่าไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่หรือไม่นะครับ
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เองก็ได้เข้าไป
ตรวจค้นห้องทำงานของนายจุลาครับ
ที่เทศบาลตำบลแม่ริมถนนแม่ริมสันทราย
ไปพบตู้เซฟหนึ่งใบแต่ว่าไม่สามารถเปิดได้
ส่วนอื่นนั้นก็ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายเช่นกันนะครับ
พันเอกพงมิตรปินปังดวงครับ
ซึ่งเป็นรองเสนาธิการกองพลทหารราบที่เจ็ด
ก็บอกว่าการเข้าไปตรวจค้นบ้านพักแล้วก็ห้องทำงานของนายจุลา
เนื่องจากว่ากองทัพภาคที่สามได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านบอกว่า
นายจุลาเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วก็มีความเกี่ยวยงกับซุ้มมือปืน
และมีการสะสมอาวุธปืนจำนวนมาก
จึงเดินทางเข้าไปตรวจค้นเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่า
จริงหรือไม่ตามที่มีการร้องเรียนเข้ามา
แต่ว่าจากการตรวจค้นนั้นไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย
ซึ่งจะรายงานให้ทางด้านของกองทัพภาคที่สามทราบ
ถึงขั้นตอนในการตรวจสอบต่อไปนะครับ
แต่ว่าบางฝ่ายบอกว่าอาจจะไหวตัวทัน
มีการเก็บข้าวของผิดกฎหมายแล้วก็ขนย้ายออกไปจากบ้าน

ก็ติดตามความคืบหน้ากันต่อไป